นี่มีหญิงสาวคนหนึ่งก็ร้อง
มายังไทยรัฐทีวียังทีมข่าวของเรา
คือเธอไปแจ้งความแล้วล่ะแต่กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยนะฮะ

ผู้ชายคนหนึ่งคบหากันสามปีได้
แต่ถูกทำร้ายร่างกายแล้วเหมือนกับว่าอีกฝั่งหนึ่ง
ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดด้วยขอเลิก
เลิกได้สองเดือนสุดท้ายเนี่ยถูกตามราวีตลอด
ถูกตามมาทำร้ายถึงที่ทำงานนะฮะ ประมาณว่าหึงหวงแล้วไม่ยอมให้เลิก
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดในร้านที่เธอทำงานอยู่อยู่แถวนนทบุรีนะครับ
ทุกผู้ชมครับ วันเกิดเหตุครั้งล่าสุดเนี่ยคือ
สิบธันวาคมที่ผ่านมาแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
เป็นถนนในตลาดนะฮะแล้วก็จะมีร้านหมูกระทะ
ก่อนถึงร้านที่เกิดเหตุ จะเห็นจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่มานะครับ
นะคนขี่เนี่ยสวมเสื้อแขนยาวสีส้ม
แต่คนที่ก่อเหตุเนี่ยคือในอาร์ตนั่งซ้อนท้ายมานี่
เสื้อสีขาวนี่เดินเข้ามาแล้วนะครับ สวมหมวกกันน็อกเต็มใบมาสักครู่เนี่ยฮะ
เดินเข้าไปยังร้านขายอาหารแช่แข็งซึ่งเป็นที่เกิดเหตุ
ที่คนเจ็บผู้เสียหายเขาทำงานอยู่ นี่นะฮะมีวงจรปิดในร้าน
อันนี้หน้าร้านนะฮะ ในร้านอาหารแช่แข็งที่เกิดเหตุเนี่ย
มีสองคลิปสองมุม ขณะเกิดเหตุมุมแรกที่หน้าร้าน
ผู้ก่อเหตุนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์กระโดดลงจากรถของเพื่อนที่ขี่มาด้วย
แล้ววิ่งเข้ามาในร้านเป็นจังหวะเดียวกับที่ผู้เสียหายเนี่ย
เขายืนอยู่ที่หน้าตู้แช่อาหารสด เขาก็เขาเห็นแล้วเขาท่าทางไม่ดี
เขาวิ่งหนีเข้าด้านหลังร้านเลยนะครับคนก่อเหตุวิ่งตามไปนะเดี๋ยวดูนะฮะ
นี่เขาเห็นแล้ว เขาวิ่งหนีนี่วิ่งตามไปเลยนะฮะ นี่ครับ
คือตอนที่เธอร้องเรียนเข้ามาเนี่ยบอกขอความช่วยเหลือหน่อยถูก
ตามลาวีถูกทำร้ายเนี่ยเราบอกมีหลักฐานอะไรยังไงบ้าง
เขาบอกนี่หลักฐานเลยกล้องวงจรปิดนี่เต็มไปหมดเลยนี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ
นี่คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนี่ที่วิ่งหนีเนี่ย
คือเคยคบกันสามปีเลิกไปสองเดือนแต่ถูกตามราวีตลอดไม่ให้เลิกนี่ครับ
มีกล้องวงจรปิดหลายมุมนะฮะดูต่อเลยนะครับมีมุมไหนอีก
นี่เป็นมุมหลังร้านนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ถูกทำร้ายแล้ว
ถูกกระชากผมนะถูกชกถูกจิกผม นี่ดูสิคะ ดูสิฮะ
นี่ผู้หญิงนะ แล้วผู้ชายคนนี้เข้ามาเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ ใช่
เธอจะไปสู้แรงผู้ชายไหวได้ ยังไงดูสิคะ โอ้โหคุณเขียนมาสอนเนี่ยฮะ
คือเธอบอกเธออยู่ด้วยไม่ได้เธอขอเลิกก็เธออยู่ด้วยเนี่ยถูกทำร้ายตลอด
แล้วนี่ขนาดขอเลิกไปแล้วนี่ยังตามมานี่เห็นไหมฮะ
เธอไปนั่งหลบมุมอยู่แล้วก็มีคนเนี่ยพยายามเข้ามาช่วยเหลือกัน
มีกล้องวงจรปิดฝั่งตรงข้ามร้านอาหารแช่แข็ง ที่ผู้เสียหายทำงานอยู่
จะเห็นจักรยานยนต์ของเพื่อนคนก่อเหตุจอดรออยู่
ตอนที่เขาเข้าไปก่อเหตุ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะรู้ไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ว่าขี่รถมาส่งเพื่อนตัวเองทำอะไร เห็นไหมฮะ
แล้วเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยในอาร์ตคนก่อเหตุวิ่งออกมา
แล้วขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ เดี๋ยวค่อยดูนะฮะ
นี่มาจอดรออยู่นะ เขาจะรู้ไหมหรือว่าเขาคิดว่าไปซื้อของ ค่ะ
ไม่แน่ใจแต่ถ้ารู้เนี่ยโอ้โหอาจจะต้องถูกดำเนินคดีไปด้วยนะคะ
เห็นไหมฟึ๊บอ่าแล้วไปเลยตอนมาก็จอดแล้วกระโดดลงนะค่ะ
ถ้าซื้อของไม่น่ารีบขนาดนี้ ไม่น่ารีบร้อนเพราะว่าตอนขี่ออกก็ขี่ออกไปไว
ใช่ กล้องวงจรปิดนี่เป็นหลักฐานนะฮะเห็นเหตุการณ์ชัดเจนหมด
นี่คือครั้งล่าสุดเธอขอย้ำว่าครั้งล่าสุดนะฮะ
สิบธันวาคมที่ผ่านมาเธอบอกกับคุณชมพู่สลันพัฒ
ผู้สื่อข่าวของเราว่านี่คือครั้งล่าสุด แล้วก็มีอีกสองคลิป
ยี่สิบเก้าตุลาคมปีหกสี่ ตอนเที่ยงเที่ยง คือคลิปนี้นะฮะ
นี่คือยี่สิบเก้าตุลาคมแล้วจะเห็นว่าในอาร์ตเนี่ย
กระชากโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายเขาที่ทำงานอยู่ด้านหลังตู้แช่ในร้าน
ถามว่ากระชากโทรศัพท์มือถือเขาเอาไปทำอะไร พอได้ไปแล้วเนี่ย
วิ่งออกไปปลาโทรศัพท์มือถือ จนเขาจนของเขาแตกอะ ค่ะ
ที่หน้าร้านจนโทรศัพท์มือถือเขาแตกก่อนที่จะหลบหนีไป
โอ้โห คือมือถือเธอนี่แตกเลยนะฮะ
แต่ว่าสิบธันวาคมที่ผ่านมานี่หนักสุดคือทำร้ายร่างกายเลย ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคุณชมพู่สรรพัฒน์ได้ไปคุยกับผู้เสียหายนะครับ
ที่ร้านที่ทำงานอยู่นี่แหละเป็นร้านขายอาหารสดแช่แข็ง
อยากจะพูดอยากจะคุยอะไรบ้างลองบอกมาหน่อยแต่หลักฐานมันก็เห็นเห็นอยู่นั่นแหละ
เพียงแต่ว่าเออยังไงก็ลองบอกมานะครับส่วนหญิงสาวผู้เสียหายนะครับ
คือคุณจุธาทิพย์นะครับอายุยี่สิบเอ็ดปี เธอบอกว่าเอาเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนเนี่ย
เห็นตรงนี้เนี่ยที่วิ่งอยู่เนี่ย เช้าสิบธันวาคมตอนนั้นจัดของอยู่ในร้าน
อดีตแฟนนุ่มชื่ออาร์ตนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อนบุกมาที่ร้าน
ที่เข้ามาถึงเนี่ยที่เธอเห็นเธอวิ่งหนีเนี่ยคืออาร์ตเข้ามาถึง
ตะโกนเลยบอกมึงเก่งนักเหรอ ขออนุญาตใช้คำพูดตามที่คุณจุธาทิพย์บอกนะฮะ
ตะโกนบอกเก่งนักเหรอ แล้ววิ่งตามมาเนี่ยสุดท้ายพอตามเธอทันเนี่ย
ชกไม่ยั้งเลย ชกท้องชกหน้าถีบหลายสิ่งหลายอย่าง
แล้วอาร์ตเนี่ยก็วิ่งหนีไปขึ้นจักรยานยนต์ของเพื่อนที่จอดรออยู่แล้วก็หลบหนีไป
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ คุณจุธาทิพย์บอกว่าเธอกับอาร์ตเนี่ยเคยคบหากันอยู่นานสามปี
เธอขอเลิกมาได้สองเดือนแล้วเพราะว่าตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยถูกทำร้ายตลอด
แล้วเธอ บอกว่าอาร์ตนี่อาจจะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะเธอก็เลยขอตีตัวออกห่างดีกว่า
เคยส่งรูปปืนมาให้ดูก็มีบอกอยากตายใช่ไหมจะเอากี่เม็ดเนี่ย
เธอก็เลยกังวลเรื่องความปลอดภัยมากแจ้งความแล้วล่ะ
แต่กังวลเรื่องความปลอดภัยก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาร้องเรียนผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีหน่อย กลัวค่ะไม่รู้จะทำไงต่อเหมือนกันความปลอดภัยเลยค่ะเพราะว่า ขนาดอย่างนี้อยู่
ที่ร้านเขายังเข้ามาทำกล้าทำขนาดนี้เขาก็ยุ่งกับเรื่องยาแล้วหนูบอกว่าถ้า ไม่เลิกนะหนูจะเลิกกับเขาเพราะว่าเขาไม่ทำงานไม่เอาอะไรเลยเล่นแต่ยา แล้วเขาไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไรประมาณนี้ค่ะ
เขาไม่ยอมเลิก ตามด่าตามอะไรอย่างนี้ตลอดเลย
ประมาณว่าเขาเล่นอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วทำไมแบบอยู่ดีจะมาให้เลิก

หนูบอกว่าถ้าอยากเดินต่อไปด้วยกันอยากมีอนาคตมากกว่านี้ให้เลิก
เลิกดีกว่ามันจะได้มีอะไรที่มันดีขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

นี่ฮะ เธอจะให้ทำยังไงเธอบอกเธอขอเลิก

แล้วตามมาทำร้ายเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ
เราได้คุยกับเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านที่คุณจุธาทิพย์ทำงานอยู่นะครับ
ชื่อคุณวชิรพัฒน์นะครับ เธอบอกว่าจุธาทิพย์เนี่ยเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องในร้าน
แล้วที่ผ่านมาเห็นในอาร์ตเนี่ยตามราวีจุธาทิพย์เขาตลอด
นี่ฮะบาดผงบาดแผลในอดีตเนี่ยมีเยอะแยะไปหมด
แล้วไม่ใช่แค่จุธาทิพย์นะที่เป็นลูกน้องของเธอนะ
น้องชายของเธอเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านโดนในอาร์ตเนี่ยคมขู่ด้วย
เพราะในอาร์ตเนี่ยคิดว่าที่จุธาทิพย์เขาขอเลิกเนี่ย
เพราะแอบมาคบหากับน้องชายของเธอที่เป็นผู้จัดการร้าน

พยายามบอกเขาว่าอย่ามายุ่งอย่าให้อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก

เขาก็เหมือนว่าเอาแง่กฎหมายมาคุยกันอะ

พี่จะทำอะไรผมได้ร้านพี่มันเปิดสาธารณะ
ใครจะเข้าออกก็ได้มันเป็นเวลาเปิดปิดของร้าน

เขาก็เอามาขู่รับไม่ได้ไม่โอเค
ตัวเองเป็นผู้ชายด้วยแล้วเขาอายุเยอะแล้วนะคะสามสิบกว่านะ
แต่ไม่มีวุฒิภาวะเลยแล้วก็
กล้ารังแก่ผู้หญิงไปแจ้งความตำรวจก็ได้แค่ลงบันทึกประจำวัน
ค่ะตำรวจก็แล้วพอบอกว่าเนี่ยมันขู่ฆ่านะ
ตำรวจก็บอกก็แค่ขู่ยังไม่ทำอะไร
ใช่แล้วก็เหตุการณ์มันก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยมันไม่มีทางออกค่ะ
ท่านผู้ชมครับในคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ร้านที่เกิดเหตุ
ที่คุณจุธาทิพย์ถูกในอาร์ตไล่ทำร้ายไปถึงหลังร้านเนี่ย
จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่วิ่งเข้าไปช่วย

ก็คือคนนี้นะฮะหนุ่มพลเมืองดีคนนี้
ชื่อคุณนิธิพาสเตชวงอายุยี่สิบสามปี
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ

ตอนนั้นเนี่ยเห็นคนก่อเหตุเนี่ยกำลังทำร้ายร่างกายผู้หญิงผู้เสียหายอยู่
แต่ท่าทางเหมือนกับมีมีดหรือว่าพกอาวุธเอาไว้ด้วย
ทีแรกเลยยังไม่กล้าเสี่ยงเข้าไป
ก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยนะครับ
ส่วนคนร้ายเนี่ยก็ผละหนีออกไปขึ้นรถจักรยานยนต
แล้วก็พากันขี่รถหลบหนีไป

ตรงร้านตรงนี้ครับใกล้ๆแล้วก็มีเสียงให้เรียกมาช่วยครับ เหมือนว่าช่วยด้วยครับตะโกนเสียงดังเลยครับ
ผมก็เห็นแล้วผมนั่งกินข้าวอยู่เห็นหางตาแบบว่า
มีคนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบวิ่งเข้าไปครับเพราะเข้ามาตรงหน้าประตูครับ เห็นเขาแบบว่าตรงเสื้อเขามีอะไร

ประมาณนี้ครับแล้วเขาก็เดินสวนออกมา
แล้วเข้าไปดูผู้หญิงอะครับ กลัวอยู่ครับ กลัวตอนแรกผมคิดว่าเขาจะแทงกันด้วยครับ เห็นมีดประมาณนี้ครับ ใช่ครับ เหมือนจะเป็นน่าจะเป็นมีดที่ร้าน มีดด้วยเหรอคะ มีดออกมา
ผู้หญิงน่าจะป้องกันตัวประมาณนี้

ก็เหมือนที่น้องเขาบอกถูกแล้ว
ต้องดูให้ดีก่อนว่าคนก่อเหตุมีอาวกอาวุธหรือเปล่า
อย่างน้อยโทรแจ้งตำรวจตำรวจเจ้าหน้าที่อะไรพวกนี้ก็ยังดีนะครับ

โอ้โหทำไมในอาร์ตเนี่ยถึงต้องทำขนาดนี้นะ
คือเขาขอเลิกแล้วไม่เลิกแล้วไปตามทำร้ายเขาแบบนี้นะครับ
เราตามไปที่บ้านของในอาร์ตนะครับ
บ้านเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่สามพรานนครปฐมนะ ค่ะ
ที่นี่เนี่ยไปถึงเนี่ยไม่เจอในอาร์ตนะครับ
แต่เจอพ่อเขานะพ่อแท้แล้วก็แม่เลี้ยง
ซึ่งคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยบอกว่า
อาร์ตนี่ไปอยู่กับเพื่อนหลายวันแล้วไม่ได้กลับมาที่บ้าน
ส่วนเหตุการณ์ที่ไปทำร้ายอดีตแฟนสาวที่บ้านก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ถ้าอาร์ตทำจริงก็ขอให้ตำรวจเนี่ยจัดการไปได้เลย
นี่พ่อเขาฝากบอกนะฮะ อาร์ตนะพ่อกับแม่ฝากบอกนะว่าทำร้ายร่างกายคนอื่นเขาเนี่ยทำร้ายอดีตแฟนจริงเนี่ยขอให้ตำรวจจัดการได้เลย ส่วนคดีนี้อยู่ที่สภ.เมืองนนทบุรีนะครับ เราถามไปยังตำรวจนะครับตำรวจบอกว่า
ตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบ รายละเอียดต่างในคดีอยู่
กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อออกหมายเรียกคนก่อเหตุหรือว่าผู้ต้องหาเนี่ย
มาสอบปากคำนะยืนยันว่าเดี๋ยวจะเร่งดำเนินคดี
จะเร่งจัดการให้ ส่วนในอาร์ต ค่ะ
นี่เรายังไม่เจอตัวนะครับแต่ไปเห็นเฟซบุ๊กของในอาร์ตนี่นะฮะ
หลังจากที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาว
แล้วเมื่อสิบธันวาคมนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
อาร์ตได้โพสต์ภาพนิ่งนี่เป็นใบหน้าของตัวเอง
โพสต์อยู่สองโพสต์ นี่คือโพสต์แรกนะครับ
อันนี้โพสต์วันเสาร์ก่อเหตุวันศุกร์
วันเสาร์เนี่ยโพสต์ภาพหน้าของตัวเองเนี่ย
แล้วก็บอกว่าผมเป็นคนแบบนี้แหละ เวลารักใครอยากได้อะไร
ผมทำเต็มที่ เวลาไม่ดีมาผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ดีเต็มที่
พร้อมและแฮชแท็กสัญญาเลยครับ
ส่วนนี้คือโพสต์ที่สองนะฮะอันนี้โพสต์วันอาทิตย์
ระบุในธรรมนองตัดเพาะด่าทอนะประมาณว่าอยากมีอนาคตที่ดีให้ไม่ได้
จะกลับเข้าทุ่งลาเวนเดอร์หรือไงนี่มันชีวิตจริงอะไรประมาณอย่างนี้ อืม
ดูสิ คือหลายข่าวมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังและนำมา
ซึ่งเหตุการณ์ร้ายแบบนี้ฝ่ายหนึ่งเขาอยากเลิกคุณไม่อยากเลิก
คุณมีสิทธิ์อะไรไปทำร้ายร่างกายเขา ทำร้ายร่างกายเขาคุณก็ไม่ได้เขาคืนมาอยู่ดี
ถูกต้อง คุณก็ถูกดำเนินคดีแล้วเขาก็ไม่กลับมารักคุณหรอก
คือต่อให้เราเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะแต่เขาขอเลิกเขาไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว
เขาไม่รักแล้วอะ มันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจนะ ใช่
เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้วิธีการแยกทางกันแบบเป็นเพื่อนกันได้อะ ครับ